เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปติดต่อ
ที่เต็นต์รถขายรถมือสองเขาอยากได้รถสักคันหนึ่ง
ขับให้หน่อยปวดขาปวดขา
กำลังจะลงไปขับให้สักพักนึงเขาขับรถออกไปเลย

นี่พยายามฉุดแล้วล้มเลยบาดเจ็บเลย

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ย่านนทบุรีคุณผู้ชม

แถวติวานนท์นะตำบลบางกระสออำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีบ่ายเมื่อวาน
ผู้ชายคนนี้เดินเข้าไปอายุสักหกสิบสวมเสื้อเชิดสีฟ้ากางเกงสแล็กสีดำเดินเข้าไป
ขากระเพกกระเพกอย่างที่เห็นเนี่ยเดินไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะฮะ
ตอนแรกไปขอดูรถแคมรี่หน่อยนะแต่ว่าเซลล์ชื่อว่าคุณชมพลบอกว่าไม่มี
แล้วเซลล์เขาก็คนคนซื้ออยากขอทดลองขับก็ให้ขับไปอาเซลก็นั่งไปด้วย
ขับไปตามถนนรัฐนาธิเบสเนี่ยภาพนี้เลยขับออกไปแล้ว
มุ่งหน้าไปยังสพรัฐนาธิเบศพอถึงช่วงหน้าสถานีไทยคมจอดแล้วบอกว่า
เซลล์ขับให้หน่อยผมเจ็บขานะเซลล์ก็อะลงจากรถกำลังจะไปฝั่งคนขับ
สักพักหนึ่งคนขับที่เป็นลูกค้ากลายเป็นคนร้ายขับรถพุ่งออกไปเลย
เขาเนี่ยถูกกระชากล้มเป็นแผลเลยเอาไปฟังเสียงเขาหน่อยครับ
แล้วเขาบอกตะคริวขึ้น อืมตะคริวขึ้นเสร็จปุ๊บผมว่าอะเอางี้พี่เดี๋ยวผม ผมมาขับให้ อ่า ก็คือเดี๋ยวพี่ลงอะไรอย่างเงี้ย อ่า
ปุ๊บผมก็ ทีนี้เอะใจไว้แหละผมก็เลยเปิดประตูจะเปิดแบบสุดอะ เปิดให้สุดแล้วเขาทำท่าจะเปิดเนี่ยอะผม
ก็ลง เสร็จปุ๊บเขาเขาเหยียบไปเลย เขาก็เหยียบรถออกไปเลย อ่าผมก็วิ่งตามผมก็จับตัววิ่งตาม
ล่าสุดทางด้านผู้จัดการเต็มรถชื่อว่าคุณชัชลิตยอดมงคลประกาศเลยให้รางวัลนำจับ ห้าหมื่น ถ้าใครแจ้งเบาะแสและจับคนร้ายได้
ตอนนี้ตำรวจสพรัฐนาธิเบสตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
พบว่าคนร้ายเดินมาจากปากซอยเรวดีซึ่งอยู่ก่อนถึงเต็นต์สักสามร้อยเมตรเท่านั้น
แต่ว่ายังไม่ทราบว่าเขาเป็นมาจากไหนแล้วขับรถมาหรือว่าเดินมา
จากการตรวจสอบเส้นทางพบว่าขับรถไปทางแยกทางด้านของพระนั่งเกล้า
ตอนนี้กำลังเร่งแกะบรอยคนร้ายอยู่แล้วก็ติดตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ